ก็ตามเดิมทุกปี
ที่ก็จะมีศิลปินมารวมกันมาร้องเพลงที่งาน

พี่ปูเขาอยากให้ธัญญาพูดอะไรหน่อยแล้วก็ ครับ อย่างที่เห็นเออ คือ
ต้องบอกว่าคลิปที่ออกมาเนี่ยจริงๆมันมันมีก่อนหน้านั้นที่พี่ปูบอกว่าเชิญท่านประธานกล่าวคำปราศัย
ท่านประธานก็ยังไม่ทันคิดอะไรเลยอะยังไม่รู้ว่าจะพูดอะไรหรืออะไร
อยู่ดีมันก็แวบขึ้นมาเองเลยค่ะตามคลิปที่ได้เห็น
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยเป็นคำปราศัยไป ได้คำอวยพรพี่เป๊กมา
ประโยคนี้ตอนนั้นเป็นไงคะ stun ไหมคะพี่เป๊ก
จะสะดุ้งครับ แต่ก็ ชินละ เออ เออ

ค่อยว่ากัน เออ เห็นมีการ

ให้ก็เลย action เป็นปกติ

หน่อย เออ แต่คนบอกเป็นภาพหาดูยาก ใช่ก็

มีพี่ปูอยู่ตรงกลาง อ่าอ่า เพราะจริงๆ moment แบบนี้คือไม่เห็นนานมากพี่เป๊กกับพี่ย่า ปกติจะไม

อย่างที่บอกคือเป็นคู่ที่ไม่ได้มีความสวีท
วิดวิวอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเป็นแบบที่ปูจัดฉากค่ะ ครับ จะได้เห็น
มาคอมเมนต์แซวไหมครับ อืม เห็นค่ะเห็นก็คือทุกคนก็คงจะเซอร์ไพรส์ที่แบบมันไม่
เคยมีภาพแบบนี้จริงๆอะ อืมกระแสดีนะคะพี่เป๊กขา ครับ ต้องลงบ่อยๆไหมคะ ก็ไม่ค่อยได้อ่าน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
เร็จใช่ไหมครับพี่ย่า จริงๆไม่ได้ง้อหรอกค่ะ ก็ตั้งตั้งแต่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
นี้นี่จะมี moment อย่างนี้ได้เห็นอีกไหมคะ แล้วแต่สถานการณ์ค่ะ แล้วแต่จะมีผู้ใหญ่มาจัดฉาก
อีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นไม่ใช่พี่ปู เราก็คงจะอืมแล้วก็ เออ
กินไปแต่นี่เป็นพี่ปูเป็นผู้ใหญ่ อะเราก็ เลยต้องทำตามความต้องการ อืม อ่าอ่า
ของพี่ปู ผู้ใหญ่ขอค่ะก็เลยต้องจัด แต่ว่าผู้ใหญ่ขอ เดี๋ยวก็เอา
ไหนลองดูสิคะพี่เป๊กขายังไงคะ เออ ทุกวันนี้พี่ ไม่มี เรียกว่า สถานการณ์
แต่ว่ามันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ค่ะ อืมกับที่สาธารณะนี่กอดหอมคุณภรรยาได้ไหมครับ?

พยายามได้ยังไงบอกว่าให้เอาเงินมาให้เมียใหญ่

ก็ต้องให้บ้างมันก็จะอยู่ได้ยังไง
ก็บ้างแต่ก้อนใหญ่เนี่ยต้องมาทางนี้โอเคไหม

นอกจากเค้กแล้วมีของขวัญอะไรอย่างนี้

พาลูกไปซื้อของให้พ่อค่ะ

ใส่แบบไม่กี่พันอะไรอย่างเงี้ย

อยู่อยู่ในตู้ไม่ใส่

ถูกใจไหมครับ ก็ดีครับก็
ตัวเก่าลียาคงเห็นมั้งกางเกงเก่าอะ

แล้วทีนี้เขาก็มาคิดว่าเขาจะซื้ออะไรให้พ่อก็ดี

กางเกงออกกำลังกายที่จะได้ใช้อะไร
เขาวิ่งทุกวัน เดี๋ยวเขาไม่แข็งแรงเดี๋ยวดูแลคนหลายคนไม่ได้ เออ ทุกวันนี้ยังดูแลสุขภาพแข็งแรงดี

โดยรวมครับ ต้องเก็บแรงไว้ดูแลครับ

ไปเลยอย่างเงี้ยพี่เป๊กเราว่าไงบ้าง?

เข้าตัว อืมแล้วกับเออตัว เราอยาก อย่างอย่างพี่ย่า คือหลายคนคำนี้จะเหมาะสมกับพี่
มอบคำนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง

อ๋อ จะต้องยืนหนึ่งอีกหลายปีเนาะพี่ย่าเนาะ เออไม่ใช่สุดท้ายยืนคนเดียว เป็นไอดอลเมียหลวงอย่างเงี้ยเหรอ เออ

อะไรเกิดขึ้นแล้วไหมคะพี่เป๊ก หายใจ เออ อนาคตเราก็

คาดหวังอะไรไม่ได้นะ เออ

เคไหม เออข้อตกลงเหรอฮะ

ค่ะที่ดูแลได้ไม่เป็นไรอยู่ในโอวาทโอเคแต่ที่

เปล่า เอารับปากสิ เออ

เออ ก่อนพี่เป๊กว่า
เพราะว่าเราโปรเจกต์เราค่อนข้างแบบดีแล้วก็ ยังไม่ค่อยมีใครได้ทำเลย
ค่ะ มันถือว่าสวนกระแสไหมคะในเศรษฐกิจยุคนี้แบบหลายคนอาจจะไม่กล้าลงทุนอะไรอย่างเงี้ย คือ

ก็สามารถที่จะมามาทำตรงนี้ได้นะคะ
แค่หลักร้อยก็สามารถที่จะมาทำธุรกิจได้

แสดงว่าทั้งคู่คาดหวังไว้เหมือนกันกับธุรกิจตัวนี้

เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำ
แล้วเราก็ได้มาร่วมกับคนที่เขามีเขามีความสามารถอยู่แล้วครับ
เราได้มามาร่วมกันก็เป็นสิ่งที่ดี

เพราะว่า มันละเอียด
ละอ่อนเหลือเกินเรื่องการเงินเนี่ย

ให้ ให้เมียยืนหนึ่งคุมไป

เป็นหลักฐาน อันนี้หมายถึงทั้งสองธุรกิจเลยใช่ไหมคะ

ค่ะ แล้วเราทั้งคู่มีโปรเจกต์อะไรอีกไหมครับเออ

ครับ สร้างรายได้อีกใช่แล้ว อ๋อ เออ สร้างรายได้ อีกเช่น กัน ใช่หมูปิ้งสูตรพี่เต็กเอง ที่ในช่วงโควิด
ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ผม ใช่ครับอืม เหมือนเราอยากทำ
ธุรกิจแล้วเหมือนพอเราได้จนพอแล้วก็อยากจะไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยกระจาย ก็เราเห็นคนร

ค่อยกลับธุรกิจราคุณพูดหน่อยนะคะ